คุณผู้ชมค่ะเช็คก่อนนั่งนะคะไม่ใช่เช็คก่อนแชร์นะ
เวลาจะไปนั่งชะโครกเนี่ยหรือว่าเข้าห้องน้ำเนี่ย
คุณดูให้ชัวร์นะมาอีกแล้วค่ะแขกไม่ได้รับเชิญนะคะ
งูเห็นไหมคะนี่ในห้องน้ำสาธารณะด้วย
ไม่ใช่ที่บ้านนะคุณพอได้ยินเสียงเจ้าของที่ถ่ายคลิปนะ
งูตัวเนี้ยมันก็หายไปเลยนะคะ เออนี่ไปเจอที่ไหนฮะ
ห้องน้ำปั๊มแห่งหนึ่งแต่เจ้าของปั๊มเนี่ยไม่อยากให้บอกว่าเป็นที่ไหน
แต่เอาล่ะกว้างแล้วกันว่าเกิดในกรุงเทพนี่แหละ
แต่ทางปั๊มเขารู้แล้วนะเขาก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาจัดการหน่อยนะ
ใช่นะคะเกิดในกรุงเทพด้วยนะคะไม่ใช่เออตามต่างจังหวัด
ตามทุ่งนาอะไรไม่ใช่นะ ไม่ใช่กรุงเทพเป็นคลิปเตือนภัยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการเช็คไม่ยากก่อนที่จะไปเข้าห้องน้ำนี่นะ
ถ้าเป็นชักโครกคุณกดเลยสองครั้งกดให้ชัวร์เลย
หรือถ้าเป็นแบบซ่วมซึมก็ราดน้ำไปเลยนะคะเอาให้ชัวร์ก่อนนั่งนะ
ผมเป็นคนประหยัดน้ำทำไงกดไปสองครั้งมันเสียดายน้ำ
ครั้งเดียวก็ได้หรือไม่งั้นก็เสี่ยงไปก็ได้
อย่าเลยนะฮะฝากเจ้าหน้าที่ของทางปั๊มดูแลด้วยนะครับ